ชูวิทย์กระมวลวิสิตกับสันทนประยุณรัฐนะครับ

เอ้าผมพักที่นี่นักข่าว

นี่แหละครับเพราะได้ข่าวว่ามีการ
ทำแผนสองจัดตั้งรัฐบาล
ที่ไปคุยกันที่ฮ่องกงสองร้อยแปดสิบเสียง
แล้วก็เรื่องหุ้นสื่อเนี่ยนะครับของคุณพิธาจะกลายเป็นประเด็นสำคัญ

จะกลายเป็นตัวแพร่สำคัญที่นั่งอยู่บนภู

ก้าวไกลจะไปเป็นฝ่ายค้านกับรวมไทยสร้างชาติ
ส่วนกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยถ้าไม่มีต้องพูดให้ชัด
เพราะกลุ่มอำนาจเก่าไม่ยอมง่ายนะ
แล้ววันนี้ก็จะมาฟังเรื่องกฎหมายกัญชา
ด้วยฟังเสียงชูวิทย์กระมวลวิสิตครับ
ไม่มีครับนะฮะแล้วก็เนี่ยแกนนำก็ประสานเสียง

แล้วถ้าเจอคุณชูวิทย์มันจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหนี่ฮะ

เขาแสดงความยินดีกับคุณพิธาไปแล้วนะ
เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเขาว่ายังไงครับ
ประยูรรัตน์ครับ ทราบข่าวไหมคะว่าคุณชูวิทย์มาด้วยค่ะ มา แล้ว แล้วแล้วเขามาแล้วยังไงอะเขาเป็นเจ้าของโรงแรมเหรอไม่ทราบ แล้วผม

แสดงความยินดีกับคุณพิธาไปแล้ว
แล้วก็บอกอย่างที่บอกกันว่า
ผมก็อยากให้เขาจัดตั้งรัฐบาลประสบความสำเร็จ
ส่วนกรณีที่มีเหตุที่พรรคก้าวไกล
ผมก็จะได้คุยสอบถาม
นักข่าวรู้ยัง นักข่าวรู้ยัง
คุณดูอะไรนี่เสียงเสียงคุณสันทนานะ ยี่สิบเก้า
ตุลาคมปีที่แล้วนี่คุณคุณดูคุณดู
นี่ผมมานั่งกินข้าวกับคุณพิธา
คุณพิทาบอกผมอยากเป็นนายกพี่ช่วยผมด้วยนะครับ
อุ๊ยเดี๋ยวนะพูดออกมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
คุณสันทนาบอกแบบนั้นแล้วก็บอกว่าเนี่ยขอให้เหมือนเดิมจริงนะ

คุณสันทนะโชว์หลักฐานการบริจาคเงินในพรรคก้าวไกล เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทครับ
นี่เดี๋ยวคุณพิทาต้องออกมาชี้แจงหรือเปล่าเนี่ย